มาดูต่อกันที่เรื่องราวความรู้สึกดีของเพื่อนแท้ก็ว่าได้นะคะ
สำหรับเรื่องที่เวลาเพื่อนเจอความทุกข์เนี่ย
เพื่อนสนิทเนี่ยต้องไม่ทิ้งกันไปไหนนะคะ
อย่างคุณนัทมีเรียที่ต้องสูญเสียคุณแม่ไป
และหนึ่งในนั้นที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอไม่เคยห่างหายไปไหนเลยก็คือคุณแอนทองประสมนั่นเองค่ะ
คือคุณแอนเนี่ยคอยช่วยเป็นแม่งานนะคะช่วยเหลือดูแลคุณนัทมีเรียตลอดเวลาเลยนะคะ
คุณแอนก็บอกว่าก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานเนอะ

เมื่อเพื่อนทุกข์เนี่ยเราจะทิ้งเพื่อนไปได้ยังไงค่ะ

คบกันมาตั้งแต่อายุสิบสามอะ โอ้นะคะยาวนานมาก

กับนัทก็รู้จักกันมาตั้งแต่สิบสามสิบสี่ค่ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนกันเรื่อยมาแบบว่า ช่วงหนึ่งที่ทำงานด้วยกัน
แล้วก็แยกกันไปเป็นนักร้องเราเป็นนักแสดง
แต่ความเป็นเพื่อนเรามันก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะ
จนมาวันนี้เมื่อถึงเวลาที่เพื่อนแบบ
อย่างที่บอกค่ะเพื่อนก็เสียคุณแม่ไป
แล้วก็คุณพ่อก็เสียไปนานมากแล้ว
ตอนนี้มีเลียก็เหลือแต่อ้ำอธิชาติและญาติญาติ

เรื่องแต่งเนี่ยหลายคนก็อยากรู้ใช่ไหม

ส่องไปส่องมานับนิ้วตัวเอง
จะลุ้นได้ไหมเนี่ย ค่ะ มีบ่นน้อยใจด้วยนะ พี่เอฟังหน่อยค่ะ
ก็ไม่รู้เลยอะไม่ได้คุยกันเลยอะ
ก็คบกันไปอย่างนี้เรื่อยๆก่อนเนาะ
เขาจะเป็นคนชมไม่เป็นเขาจะชอบติอะไรอย่างนี้ค่ะ

พูดสิ่งที่ดีให้แอนได้ยินบ้างได้ไหมว่าแอนมีดีบ้างหรือเปล่า
ว่าถ้าแอนไม่มีดูฟังแล้วเหมือนแอนไม่ได้มีดีเลย
เอไปหาผู้หญิงอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้อยากได้ยินหรอกเพียงแต่เราก็กวนกลับไงบางทีเขาจะชอบติอะ
พี่แอนตอนแรกเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนขอทำงานก่อน
แล้วเคยครั้งหนึ่งนะเคยอ่านประวัติพี่แอนเนี่ยเคยโดนขอแต่งงานมาแล้ว
ก็คือคุณเอเนี่ยขอแต่งงานมาตั้งแต่อายุยี่สิบห้าตอนนั้นพี่แอนบอกว่า
เป็นกำลังใจให้ค่ะพี่แอนและพี่เอนะคะฟังแบบนี้แล้ว
รีบขอนะจ๊ะเดี๋ยวคุณแม่จะรอนานไม่ได้นะจ๊ะ